พี่วินิตครับผมขอบพระคุณครับพี่ครับ ครับพี่ครับ ขอบคุณค่ะ อ้าวเมื่อไหร่รอเซ็น สัญญาแบบเป็นทางการถ้าพี่พอทุกคนได้ยินคำถามพี่ ส่วน ตัวแต่ไม่ส่วนรวมพี่วินิตบอกว่า ชุดใหญ่ขอเซ็นสัญญาก่อนแล้ว เดี๋ยวแถลงทีเดียว เอาให้ชัดๆ ใหญ่ใช่ไหม อ่า แต่ แต่ถ้านักฟุตบอลมาจริงๆแล้วใส่ชุดเล็กๆก็ได้นะรัดๆอย่างเงี้ยได้ ฮะโอ้ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ตื่นเต้นเลยพี่ เมื่อเช้าได้ยินข่าวมาก็คือตื่นเต้นเลยเหมือนกันอยากไปดูด้วย อ๋อ